ข่าวขำเรียกเสียงหัวเราะเรียกเสียงความสนุกให้กับคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นอย่ารอช้าไปติดตามกันเลยในช่วงของตลอดข่าว

ตลอดข่าวขำวันนี้จะพาไปดูการซ้อมวิ่งของนักเรียนกลุ่มนี้กันสักหน่อย
เพราะดูจากท่าเตรียมพร้อมแล้วน่าจะเก่งน่าดูล่ะครับ
บ Three, two, one. หนึ่งสองสามไป หนึ่งสองสามสี่ห้าสี่ห้า เออ
คุณน้องครับที่คุณครูเขานับหนึ่งสองสามเนี่ย
เขาหมายถึงนับเพื่อปล่อยตัววิ่งไม่ใช่นับจำนวนคนที่มาวิ่ง
ปะโถ มาแบบนี้เนี่ย
คุณครูเขาก็ไปต่อไม่ถูกเลยสิครับ
ใครอยากกินก๋วยเตี๋ยวอร่อยเชิญทางนี้เลยครับ
แต่บอกก่อนว่าลีลาการขายก๋วยเตี๋ยวของน้องคนนี้เนี่ย
เขาไม่ธรรมดานะจะเด็ดขนาดไหน

มา มาลงมาเลยจ้ะ
คุณลูกค้าขาและคุณลูกค้าขา

ไหมล่ะครับคุณผู้ชมแต่กว่าน้องเขาจะทำก๋วยเตี๋ยวเสร็จเนี่ย
เชื่อเลยครับว่าลูกค้าเนี่ยคงจะอิ่มลีลาของคุณน้องก่อน
ยังไม่ต้องสงสัยเลยทีเดียวเชียวล่ะ งานนี้เนี่ย
ปล่อยคุณแม่เขาทำก๋วยเตี๋ยวต่อดีกว่าครับ
คุณผู้ชมคนไหนเคยโดนเพื่อนเพื่อนเซอร์ไพรส์วันเกิดกันบ้างล่ะครับเนี่ย
แล้วคุณรู้สึกกันยังไงคงจะดีใจกันไม่น้อยเลยใช่ไหมล่ะ
เหมือนอย่างน้องคนนี้เนี่ยที่ดีใจจนไม่รู้จะพูดอะไรเลยล่ะครับ

ก่อน

เอ้าไม่ใช่วันเกิดน้องหรอกเหรอ
เพื่อนเขาก็อุตส่าห์เตรียมทั้งเค้กทั้งร้องเพลงอวยพรมาให้ทั้งที

ก็นึกว่าจะซึ้งจนน้ำตาไหลแต่เดินไม่ใช่วันเกิดน้องซะอย่างนั้นน่ะ
แต่เอานะถือเป็นการฉลองวันเกิดล่วงหน้าไปเลยละกัน
พาคุณผู้ชมไปลงเล่นน้ำในสระพร้อมกับน้องๆกลุ่มนี้กันสักหน่อยครับ
เห็นแล้วเนี่ยมันอดใจไม่ไหวที่จะลงไปเล่นจริง
ว่าแต่น้ำมันลึกหรือเปล่าล่ะครับเนี่ย
ไม่ลงไม่รอคำตอบจากเพื่อนสักคำ
สงสัยน้องเขาอยากจะว่ายน้ำมากล่ะครับ

ก้าวขาลงไปเท่านั้นแหละสระมันลึกนี่วะ
คราวหน้าเนี่ยสงสัยต้องรอคำตอบจากเพื่อนก่อนนะครับ

ก็รอสิรอเพื่อนตอบสิ

สำหรับเวลาเราจะไปเล่นนงเล่นน้ำอะไรแบบนี้นะคะ
แต่ดูทั้งหมดแล้วก็ขำนะคะตลอดข่าวขำ